หอศิลปอนุสรสุรพลสมบัติเจริญ
อดีตราชาเพลงลูกทุ่งคนดังค่ะภายในวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณสุรชัยสมบัติเจริญและภรรยาพร้อมลูกหลานเหลนของคุณปู่สุรพลสมบัติเจริญค่ะได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงเพลนพระขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสุรพลสมบัติเจริญ
ในวาระการครบรอบการจากไปปีที่ ห้าสิบสอง ค่ะ
โดยราชาเพลงลูกทุ่งขวัญใจคนไทยนะคะได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ
หลังจากทำบุญในช่วงเช้าเสร็จสิ้นนะคะ
ต่อมาในช่วงเที่ยงสุรชัยสมบัติเจริญค่ะ
ได้จัดให้มีการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งแฟนจ๋ารำวงขวัญใจสุรชัยสมบัติเจริญค่ะ
มาขึ้นเวทีสร้างความบันเทิงด้วย
แล้วก็มีแฟนเพลงไปร่วมสนุกสนานรำวงแล้วก็ชมคอนเสิร์ตกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
สุรชัยบอกว่าอาธิของคุณพ่อได้รับความเมตตาจากพระธรรมพุทธิมงคลหรือเจ้าคุณสะอิ่งค่ะ
เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร จัดสร้างศาลานุสรณ์ไว้เป็นที่บรรจุอัฐิของสุรพลสมบัติเจริญ
และเพื่อเป็นสถานที่ให้แฟนเพลงได้มาลำลึกถึงด้วยค่ะ
ทุกปีครอบครัวของเราก็จะมาทำบุญกันแบบง่ายๆสบายๆที่วัดป่าเลไล
บังเอิญวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครบรอบ ห้าสิบสอง ปีพอดี
บางปีเราก็มีคอนเสิร์ตเพื่อให้กับแฟนๆได้ชมกัน
เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงเปรียบเสมือนพ่อสุรพลสมบัติเจริญเป็นครูของผม
เพราะว่าผมเองไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่มาเสี่ยมสอนในการร้องเพลง
ที่หัดร้องเพลงได้นี่ก็มาจากเพลงของพ่อ
ผมเองก็ได้รับใช้แฟนเพลงมากว่า สี่สิบ ปี
วันนี้แฟนเพลงที่ว่างก็จะมาชมการแสดงของพวกเรากัน
นะลูกหลานก็จะมาร่วมกันร้องเพลง
ขอกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ที่ยังไม่ลืมครอบครัวสมบัติเจริญครับ บทเพลงนะคะก็ยังอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนนะคะ ก็ยังคิดถึงกันอยู่เนาะ